ข้างหลังนี้คุณชูวิทย์เขาบอกไว้นะ
ว่านายกจะต้องเป็นคนตัวสูง
เหรอฮะ เงาดำข้างหลังดอม
เอาอย่าง นี้นักการเมือง ที่เรานึกออกว่าตัวสูงนะ ใช่พลเอกประวิตรไหมอะ เออ
คุณกรณ์จาติกาวนิช คุณสุชาติชมกลิ่นก็ไม่น่าใช่ละแล้วก็อีกคนคุณเศรษฐา เป็นเป็นแคนดิเดต
ใช่ แล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหมายถึงใครอะคะคุณผู้ชมว่าใคร
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชูวิทย์กับคุณจตุพรฟันมาไม่เหมือนกันแล้วนะ

ประธานสภาเลื่อนการโหวตนายกเพื่อไทยยกเลิก
หมายประชุมแปดพรรคก้าวไกลไม่ถอยไม่ลดเพดาน
ประชาชนรอนายกคนใหม่สวเสียงแข็งมีก้าวไกลไม่มีสว.
ทุกอย่างถึงทางตันไม่มีใครยอมถอย
แต่สภาวะเงียบสงบกลับโยงถึงสัญญาณเจรจาที่ฮ่องกงกับทักษิณ

ก้าวไกลอำนาจเก่าทหารในทุนใหญ่แกนนำพรรคขั้วอำนาจเดิม
ก่อนข่าวออกทักษิณกลับบ้าน สิบ สิงหา
พร้อมปิดดิวลงตัวที่นายกตัวสูง
แล้วก็ทิ้งท้ายแบบนี้ คุ้มหรือไม่ หนึ่งคนแลก ยี่สิบหก ล้านเสียง
ล่าสุดค่ะคุณชูวิทย์นะก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีเหมือนกัน
ว่าเป็นเกมจับเพื่อไทยและก้าวไกลแยกออกจากกัน
เอางี้เอางี้ไปฟังตอนที่คุณชูวิทย์เล่าให้กับนักข่าวของเราฟังค่ะ
ประธานสภาเนี่ย ท่านวันนอร์เนี่ยเลื่อน การโหวตนายกวันพฤหัส
เลื่อนไปเพราะอะไรครับป๋ามันเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ก็
นี่ไงผมถึงบอกว่าไม่ใช่เลื่อนเกี่ยวกับทักษิณกลับบ้าน
แผนการต่อรองตามที่ผมได้รับข้อมูลมา
หลาย ต่างดิวต่างวาระ
ดีลนี้คือคุณต้องทราบว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ย

การเป็นข้าวต้มมัดพรรคเพื่อไทยแกะ

ค่ะคุณผู้ชมก็นี่ไงที่คุณชูวิทย์บอกกับนักข่าวของเรา
แล้ววันที่สิบสิงหาเนี่ยไม่ใช่แค่คุณทักษิณจะเดินทางกลับอย่างเดียวนะ
แต่ก็มีเหตุการณ์การเมืองหลายอย่างเกิดขึ้น อืม
เอ๊ะ คือคุณทักษิณบอกว่าจะมีการได้นายกคนที่ สามสิบ หรือการตั้งคอรมอ

ใช่และอาจจะมีสัญญาณยุบพักใดพักหนึ่งด้วยเช่นกัน
เดี๋ยวต้องรอฟังนะคุณผู้ชมและยิ่งต้องฟังคือวันนี้วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม

บ่ายสองโมงคุณชูวิทย์นัดแถลงข่าวแบบด่วน
หัวข้อทำไมทักษิณถึงกลับบ้าน
บ่ายสองโมงว่าจะมีการเปิดอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า
หัวข้อแล้วเนอะช่วงนี้
ก่อนหน้านั้นจะเป็นหัวข้อว่าที่นายยกตัวสูง
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหัวข้ออดีตนายกที่กำลังจะกลับบ้าน
ใช่ทำไมทักษิณถึงกลับบ้านนะคะ